คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดสงขลามีอุบัติเหตุรถตู้แรงงานกัมพูชา

สาเหตุเกิดจากฝนตกถนนลื่น

พร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภบางกล่ำเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถโดยสารเช่าเหมาคัน ชนท้ายรถบรรทุกบนถนนสายเอเชียในพื้นที่บ้านสี่แยกไอ้เท่งหมู่สี่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลามุ่งหน้าอำเภอหาดใหญ่ ที่เกิดเหตุพบรถตู้อยู่ข้างทาง สภาพรถตัวทางด้านซ้ายฉีกขาดทั้งแถบ จนหลังคาเปิดออก ภายในรถพบหญิงชาวกัมพูชาเสีย
พและเพื่อนแรงงานชาติเดียวกันได้รับบาดเจ็บอีกสิบเอ็ดคน

กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ส่วนรถบรรทุกท้ายรถได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย
ระบุว่ารับแรงงานชาวกัมพูชา
ซึ่งเป็นแรงงานถูกกฎหมายมาจากอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
เพื่อไปส่งที่โรงงานอาหารทะเลจังหวัดสงขลา
ก่อนเกิดเหตุขับรถอยู่เลนซ้าย

เห็นรถบรรทุกจอดอยู่ข้างทางจึงเบี่ยงออกเลนขวา

รถจึงเสียหลักพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอย่างจัง

เรารับงานมาจากใครหรือของเราเอง ฮะ

เขาจ้างมาใครทางไหนทางบริษัทแปซิฟิกนี่นะ

เชิญคนขับรถคู่กรณีทั้งสองคัน

เกิดอุบัติเหตุรถหกล้อชนท้ายรถพ่วงบนถนนมอเตอร์เวย์
ช่วงเนินแม่กิมบ๊วยหมู่หกตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
ทำให้นายภัยกูลธาริยวงศ์อายุ สี่สิบสาม ปี
คนขับรถหกล้อถูกอาจติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาด้านนอก
พบว่าข้อเท้าขวาแตกกระดูกโผล่
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายมีชัยนามแสงโคตรอายุ สามสิบหก ปีคนขับรถพ่วงระบุว่า
กำลังมาทุกตู้คอนเทนเนอร์ไปส่งที่ท่าเรือแหลมชะบัง

รถหกล้อที่ขับตามหลังมาพยายามจะแซงขวา
แต่มีรถวิ่งมาด้วยความเร็วจึงหากรถกลับเข้ามาเลนซ้าย
จึงชนท้ายรถของตนเองอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถออกจากจุดเกิดเหตุ
เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปกล้องหน้ารถ
ขณะขับตามหลังรถคันหนึ่งบนทางด่วนเฉลิมมหานคร

กลับพุ่งชนแล้วตกลงไปด้านล่าง

ตำรวจสอนอทางด่วนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ความสูงประมาณสองเมตรได้รับความเสียหาย
คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุคนขับมีอาการลังเล

เพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น

รถกระบะสีดำขับมาตามถนนปกติ

ก่อนจะเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์
ช่วงก่อนถึงสะพานยกระดับในพื้นที่ตำบลท่ามิรำ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หน้ารถได้รับความเสียหาย

เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าทุกครั้งที่มีฝนตกลงมา

เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถสิบล้อที่จอดเสียอยู่ข้างทาง
ถนนสายบ้านบุงกระเซอบ้านคลองคอย
ภรรยานำกิ่งไม้ไปวางไว้เป็นระยะ พร้อมกับส่องไฟฉาย เตือนรถที่แล่นผ่านไปมาว่ามีรถเสียอยู่ด้านหน้า
ก่อนที่ผู้ตายจะขี่รถเข้าโค้งมาด้วยความเร็วแล้วเสียหลักพุ่งชนท้ายรถสิบล้อเต็มแรง
เจ้าหน้าที่นำศพส่งชนะสูตรและเชิญคนขับรถบรรทุกไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก